คุณผู้ชมคะมีเหตุป่วนเกิดขึ้นที่สนามบินสุวรรณภูมิ
เพราะว่าพบวัตถุต้องสงสัยนะคะอยู่ที่บริเวณใต้ต้นไม้
วัตถุเป็นลักษณะเป็นขวดน้ำพลาสติกเป็นขวดใสๆค่ะ
แต่ภายในขวดเนี่ยไม่ได้มีน้ำนะมีโทรศัพท์มือถือ
อยู่ในขวดแล้วก็ไปต่อพ่วงกับแบตเตอรี่สำรอง
ดูแล้วมัน มันน่ากลัว น่ากลัว เวลาเห็นโทรศัพท์เห็นสายไฟ

จริงมันสื่อไปในทางเป็นวัตถุต้องสงสัย
นะคะเจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาประมาณสักสิบห้านาทีเก็บกู้จนปลอดภัย
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่ก็คือวัตถุต้องสงสัยที่ที่ฉันบอก
เป็นขวดน้ำพลาสติกใสถูกผ่าด้านข้างนะคะ
เปิดเครื่องทิ้งไว้ด้วยนะมีอยู่สองเครื่อง
แล้วก็ต่อพ่วงสายชาร์จเข้ากับแบตเตอรี่สำรอง
หุ้มด้วยถุงพลาสติกด้านนอกอีกชั้นหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ก็เลยเก็บไว้เนี่ยค่ะเพื่อเป็นหลักฐาน
ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่าพบวัตถุต้องสงสัย
โดยความมั่นคงภายในสนามบินสุวรรณภูมิก็ต้องปิดการจราจรเลยนะคะ
พร้อมด้วยสุนัขดมกลิ่นเข้าตรวจสอบในที่เกิดเหตุ
บริเวณโคนต้นไม้ประดับข้างทาง
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาอยู่สักประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ
ก็สามารถเก็บกู้ได้จนปลอดภัย
เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิดโดยรอบที่เกิดเหตุ
เพื่อหาตัวมือป่วนมาลงโทษมาดำเนินคดี
ตามกฎหมายขั้นสูงสุดต่อไป
เชื่อว่าเหตุการณ์นี้น่าจะเป็นการข่มขู่
เป็นการสร้างสถานการณ์ในพื้นที่เท่านั้นนะคะ